อยากดังเหมือนน้องลำไยหายทองคำคุณผู้ชมค่ะ
ชุกงานชุมตลอดทั้งปีเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นลูกทุ่งสาวสุดฮอตขาขึ้นเลย
ไม่ได้ขึ้นหน้าผากนะขึ้นหิ้งจริงเลยตอนนี้
เจ้าภาพเนี่ยจองคิวงานกันแบบข้ามปีกันมาเลย
แล้วไม่ได้มีแค่คิวแสดงในประเทศไทยนะ
ต่างประเทศก็มีด้วยจ้าลำไยโกอินเตอร์นะจ๊ะ

คนบันเทิงหลายคนงานหดงานหายใช่ไหม
แต่น้องลำไยหายทองคำไม่หายจ้ะ
งานนี้นักข่าวของเราก็เลยอยากรู้ว่า
ลำไยกระซิบพี่หน่อยของเด็ดของดังอะไรติดตัวหรือเปล่า
หรือว่าไปมูเตลูที่ไหนยังไงมาบอกหน่อยเผื่อจะได้ตามไปบ้าง

จะทำบุญจะมูเนี่ยไม่ต้องไปมองหาอะไรไกล
เพราะว่าอะไรพระที่บ้านของเรามี
นี่แหละค่ะพระในบ้านก็คือคุณแม่ของน้องลำไย
ลำไยบอกว่าเชื่อเลยว่าผลบุญที่
คอยดูแลคุณแม่อย่างดีทำให้เธอมีกินมีใช้
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ค่ะ
หนูคิดว่าทำบุญที่วัดหรือว่าทำบุญอะไร
ก็ไม่เท่าเราดูแลบุปการีอะไรอย่างนี้

ส่วนมากก็จะอยู่บ้านถ้าเกิดจะใช้ถ้าจะใช้เงินไปทางไหน
คือจะเป็นทางเรื่องกินมากกว่า
เรื่องกินเรื่องแกก็จะแบ่งไปทำบุญของแกอะไรบ้าง
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราขยันที่จะทำงานด้วย
แล้วก็เราพัฒนาตัวเองเรื่อย
แล้วก็เหมือนพยายามลงทุกอย่างในโซเชียล

โอ้โหปังไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเราสิ
เป็นไปได้บ่ แต่บ่ได้มาเพื่อกู

บอกแล้วว่าเขาเก็บลิขสิทธิ์ไม่ได้
ไปคนละฮุกคนละ
เพลงลำไยอะมันร้องประมาณนี้แหละ

มันนานแล้วลืมบ้างอะไรบ้าง ทักทายแฟน

จริงเหรอ คุณล็อกกี้เนี่ยแหละจัดกับคุณโก้โก้ธีรศักดิ์นะโอ้